คุณผู้ชมครับติดตามกันมาต่อเนื่องใช่ไหมครับ
แล้วก็กับแม่ทีมโดยมีบอลกำมันกลมแก้ว
แล้วก็โตศักดิ์สิทธิเวชสุภาพรเป็นลูกทีม
ไปก่อนหน้านี้แล้ว ล่าสุดครับกระทิงขุนนรงค์ครับ
โดยกระทิงเนี่ยมากับทนายความส่วนตัว
พอไปถึงปั๊บนักข่าวถามเตรียมเอกสารมาพร้อมไหม
กระทิงตอบสั้นบอกว่าเตรียมมาพร้อมครับ
เดี๋ยวจะขอพบพนักงานสอบสวนก่อนนะครับ
จากนั้นก็เดินเข้าไปในกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ
โดยจะสอบสวนในประเด็นเกี่ยวกับลักษณะการลงทุน
รวมถึงรายละเอียดเส้นทางการเงินนะครับ
หลังจากเข้าให้ปากคำในฐานะพยานนะครับ
เจ้าหน้าที่จะรวบรวมหลักฐานต่าง
จากนั้นจะนำมาพิจารณาร่วมกับองค์ประกอบอื่น

จะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ถูกร้องทุกข์กล่าวโทษหรือไม่ครับ